นี่ก็ปังเช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชมมาดูผลสำรวจกันดีกว่าค่ะ
ที่ผ่านมาที่เรานำเสนอไปนะคะเป็นการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนนะคะ
ถามว่าชอบศิลปินคนไหนแต่เรามีผลโหวตนะคะที่ดาราเขาโหวตกันเอง
จัดทำโดยไทยรัฐของเราเนี่ยแหละค่ะ
นั่นก็คือหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะคอลัมน์บันเทิงค่ะ
ออกสำรวจความคิดเห็นวงการบันเทิงค่ะ
ให้แก่คนบันเทิงกันเองนี่แหละค่ะ

คุณผู้ชมมาดูดีกว่าว่ามีใครกันบ้างค่ะ
นั่นก็คือขวัญใจคนบันเทิงค่ะ
ปีนี้ต้องบอกว่าไร้ข้อกังขาจริงค่ะ
พี่หนุ่มกัญชัยพิธีกรรายการข้าวใส่ไข่ของเราคลองใจ
ดาราชาวบ้านกลายเป็นคนบันเทิงทรงอิทธิพลแห่งปีนะคะ
และเรียกได้ว่าปีที่ผ่านมาเป็นปีทองของพี่หนุ่มจริง
มาดูกันต่อเลยดีกว่านะคะพระเอกแห่งปีค่ะ
พุ่งขึ้นมาจากที่ สาม ของปีก่อนนะคะ มารั้งแชมป์ด้วยคะแนน สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ
ยืนหนึ่งนะคะอีกครั้งเป็นปีที่สองสองปีซ้อนแล้วนะคะ
ส่วนผลโหวตนักร้องแห่งปีพุ่งแรงแซงกว่าใครค่ะ
ยกให้หนุ่มนนทนนท์นั่นเองค่ะ
รั้งอันดับหนึ่งนะคะต้องบอกแบบนี้ค่ะร้องเพลงไหนก็กินใจทุกเพลง
เพาะไปหมดนะคะผลงานเข้าตาดารามหาชนนะคะได้คะแนนโหวตไป สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
มาตามกันต่อค่ะดาวรุ่งพุ่งแรงอันดับหนึ่งก็คือ
นี่เลยค่ะพระเอกวิกน้อยสีน้องพีคกองทัพนั่นเองนะคะ

นะคะ หรือว่าเจ้าเด็กหน้ามึนไงนะคะ ของพี่เบลล่า
ในละครรักต่างวัย Dare to Love นั่นเองค่ะ
สาวเทคะแนนให้ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กันเลยล่ะค่ะ
ส่วนผลโหวตคู่วายแห่งปีแน่นอนนะคะ

พีพีบิลกิ้นค่ะพุ่งพรวดจากอันดับสามปีที่แล้ว
กระโดดข้ามมาเป็นแชมป์ด้วยแรงโหวต สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ขณะที่คู่รักแห่งปีบอกเลยสมศักดิ์ศรีค่ะ
เพราะว่าเป็นคู่หวานข้างรักค่ะ

ได้คะแนนไป สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ดาราด้วยกันเองเนี่ยเขาก็ไปกดเลิฟกดไลค์ให้คู่ของลุงเต๋อกับลิงใหม่กันด้วยอะคุณ

ส่วนผลโหวตเซ็กซี่สุดแซ่บแน่นอนนะคะ

ค่ะเจ้าของฉายันเน็ตไอดอลภาคพื้นทะเลค่ะ
เห็นแน่นอนนะคะผลงานประจักษ์ความแซ่บของเธอ
เสมอต้นเสมอปลายไปที่ไหนก็โอ้ซูซ่าจริงค่ะ
เสียงโหวตท่วมท้น ยี่สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ส่วนรางวัลต่อมานั่นก็คือ
คุณนุ้ยสุจิราค่ะผลงานเธอโดดเด่นมากนะคะ
คอนเทนต์สุดหาตลอดเวลาคะแนนสูงถึง สามสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ปิดท้ายที่ดาราดราม่าแห่งปีค่ะ
ตกเป็นของเจ้าแม่นาคีแต้วนัทพรค่ะ
ด้วยคะแนนโหวต สิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
เรียกได้ว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยขยับทำตัวอะไรก็เป็นข่าวตลอดค่ะ
แต่ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าแต้วเนี่ยก็สามารถก้าวฝ่าทุกดราม่าได้
แล้วก็ยืนหยัดสวยแบบนี้ปังปังปังกระมังสักขาเลยคุณผู้ชมนะคะ
และนี่ค่ะคือผลโหวตนะคะที่ดาราเขาโหวตกันเองจากโพลดารา
จากคอลัมป์บันเทิงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนั่นเองค่ะ
หวังว่าจะถูกใจของใครหลาย ๆ คนนะคะเดี๋ยวช่วง